คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยคือต่อเนื่องจากที่คุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการกระทำที่ผิดกฎหมายและธุรกิจสีเทามาอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมจำได้แน่นอนเมื่อวานนี้คุณชูวิทย์เพิ่งจะร่ายยาวโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก
ลักษณะคล้ายกับเป็นนิทานเลยนะคะว่ามีคนที่ชื่อมอม้าเป็นเศรษฐีเก๊
แต่งงานกับดาราสาวสวยตัวย่อหอหีบไปเกี่ยวเนื่องกับพนันออนไลน์
มีคอนโดหรูสองร้อยกว่าล้านมีบ้านหรูเป็นร้อยล้าน
ขับเฟอรารี่สีแดงตามสไตล์เศรษฐี น่าจะไปเกี่ยวเนื่องกับการพนันออนไลน์ อืม
ทีนี้คนก็พยายามจะถอดรหัสตัวย่อที่คุณชูวิทย์ให้มา
ดาราสาวสวยหอหีบเนี่ยใครกันนะเศรษฐีหนุ่มมอม้านี่ใครกันหนอ
จนคนมาบอกว่าหอหีบหรือคุณหยาดทิพย์ราชปานหรือเปล่า
ดาราสาวสวยที่ว่านี้เพราะสามีของเธอก็ชื่อว่าคุณเมฆรามา
ทีนี้ค่ะล่าสุดมีคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าสงสัยจะเกี่ยวนะ
เพราะปปงอายัดเพนเฮาส์หรูย่านสุขุมวิทสองร้อยสี่สิบห้าล้านบาท
ของสามีคุณหยาดทิพย์เอาไว้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว
เราตรวจสอบเรื่องนี้ให้ว่าเท็จจริงอย่างไร
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามจากผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบ
ปรามการฟอกเงินหรือปปงนะคะนายกมลสิทธิ์วงบุตรน้อยได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
เจ้าของคือคุณเมฆรามา สามีของคุณหยาดทิพย์ราชปานจริง
จริงมูลค่ามันสองร้อยสี่สิบห้าล้าน แล้วคุณเมฆสามีของคุณหยาดทิพย์มาซื้อต่อ ครับ
ทีเนี้ยปปงก็เลยขออายัดเอาไว้ก่อน ซึ่งอายัดเอาไว้ตั้งแต่ปีหกสามแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ อายัดเอาไว้ตั้งแต่ปีหกสามแต่เพิ่งจะมาเป็นข่าว
เพราะคนก็ไปแกะข้อมูลจากที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉ แกะไปแกะมาประติดประต่อกันไปมา
มันเลยมาโยงกันแบบนี้ คุณชูวิทย์เนี่ยแฉในเรื่องของพนันออนไลน์
เป็นเรื่องของแชร์ลูกโซ่ปปงบอกอ๋ออายัดไว้นานแล้ว
ตั้งแต่ปีหกสามค่ะเป็นแค่การอายัดเพื่อตรวจสอบนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ยังไม่ได้บอกว่าผิดถูกอย่างไรนะคะเดี๋ยวฟังเสียงทางปปงนิดนึงค่ะ
ต้องหาหลักก็คือนายอธิรักษ์เดิมนะมันเป็นชื่อเขาเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์และครอบครองนะฮะทำการ ขายฝากกันนะฮะในระหว่าง กระทำความผิด แล้วแบบนี้สามีของทางนักดาราสาวเนี่ย จะเข้าข่ายรับของโจรไหมฮะ ไอ้กรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็เป็นเรื่องของ ในเรื่องของคดีอาญาว่าจะเป็นเรื่องของฟอกเงินหรือไม่ อืม
สุจริตหรือไม่ซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ย
ก็อยู่ในขั้นการสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน
ขางนึงอยู่นะคะ

สามีของคุณหยาดทิพย์ออกหนังสือชี้แจงกับนักข่าวเลยนะคะ
บอกว่าจากกรณีที่มีการพาดพิงถึงตัวผมนายรามารัศมีรามา
ซึ่งเป็นสามีของคุณหยาดทิพย์ราชปานว่าเป็นนอมินีให้นายอภิรักษ์โกธิ
ระหว่างคุณหยาดทิพย์และเพื่อนสาวในวงการคนดังกล่าว
ตัวผมก็อยู่ในฐานะเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำของนายอภิรักษ์เช่นเดียวกัน
ห้องชุดที่เป็นข่าวมีที่มาที่ไปจากการที่ผมไปรับซื้อฝากห้องชุด
มาจากนายอภิรักษ์ โดยไม่รู้มาก่อนเลยว่านายอภิรักษ์

มีในหน้ามาเสนอห้องชุดนี้ให้
ในฐานะที่ผมเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
เห็นว่าราคามันดีมันน่าจะทำกำไรได้มันก็น่าสนใจ
แล้วตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้มีความผิดปกติอะไร

พอเป็นข่าวก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อพิสูจน์ความสุจริตของตัวเอง
ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปปงได้อายัดไว้ชั่วคราวค่ะ
รวบรวมเอาไว้นะคะเพื่อตรวจสอบ
ซึ่งตัวคุณรามาหรือคุณเมฆเนี่ยบอกว่าผมใช้สิทธิ์คัดค้าน
เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมเชื่อว่ากระบวนการทางกฎหมายและศาล
จะสามารถพิเคราะห์ได้อย่างแน่นอนว่าเป็นนอมินีจริงหรือไม่
หรือใครเป็นผู้เสียหายก็เลยไม่อยากจะให้ทุกคนที่รับรู้ข่าวแบบนี้
มาด่วนตัดสินว่าทั้งตัวคุณเมฆคุณหยาดทิพย์เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับนายอภิรักษ์
ในการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินซึ่งมันไม่จริงเลยก็คือเป็นการซื้อผ่านในหน้าอีกทีนะคะ
แล้วก็ซื้อมาอย่างถูกต้องซึ่งตอนนี้ถูกอายัดเพื่อตรวจสอบเท่านั้น

แต่นี่คือเงินที่คุณเมฆเขาเอาไปซื้อจากคุณอภิรักษ์โกธิใช่ไหม
ผ่านในหน้าไม่ได้ซื้อตรงจากคุณอภิรักษ์ด้วยซ้ำ
ตรงนี้คุณเมฆก็เหมือนกับตอบในในตัวว่าเขาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย
ใช่ค่ะ ก็เห็น ว่าขายถูกกว่าราคาปกติเขาก็ซื้อไว้ อ่า ซึ่งซึ่งก็ต้องไปขยายผลต่อไปใช่ไหมตรงนั้นว่าเออจะเกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรยังไงใช่ไหม อืม คือเราก็พยายามติดต่อไปที่คุณหยาดทิพย์ด้วยนะคะ คุณหยาดทิพย์ก็ตอบมาสั้นๆว่ายังไม่สะดวกจะให้ข้อมูลเพราะว่าพาลูกไปเรียนไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ ครับ
มีการโพสต์รูปมือของเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายกุมมือกันเอาไว้
แล้วก็บอกว่าคอนโดมิเนียมซื้อมาอย่างถูกต้องมีหลักฐานครบถ้วนซื้อแบบขายฝากผ่านในหน้าเนี่ย
แล้วก็เนี่ยค่ะหลังจากนั้นก็มาถูกอายัดเพื่อตรวจสอบ